ไปข่มขืนลูกนะพ่อเป็นฤษีแล้วก็พาลูกไปอยู่ด้วยในถ้ำ
แล้วก็ข่มขืนจนท้องญาติเขาออกมาร้องเรียนจนเป็นข่าวใหญ่โต
แต่ว่าล่าสุดในส่วนของปู่ฤษีเองเขายืนยันว่า
เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับลูก
แล้วก็ลูกไม่ได้ตั้งท้องตามที่เป็นข่าว
ถ้าเป็นจริงเขาพร้อมลาศิกขาไม่อยู่ให้เสื่อมเสียวงการสงฆ์หรอก

ของเด็กหญิงอายุสิบห้าปีออกมาร้องเรียนบอกว่า
เนี่ยนะฤษีคนนี้ตนเนี่ยเป็นพ่อแท้แล้วก็
พาเด็กเนี่ยไปอยู่ด้วยไปข่มขืนจนเขาท้องเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายญาติเองก็ไม่ยินยอมแล้วครับเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
โดยป้าของเด็กนะฮะเขาก็บอกว่าชายที่เป็นฤษีเป็นพ่อของหลาน
ทิ้งไปตั้งแต่หลานอายุเพียงหนึ่งเดือนจนกระทั่งปีหกหนึ่ง
มีชายหญิงคู่นึงมาตามหาที่บ้านบอกว่าพ่อเนี่ยบวชอยู่เป็นพระ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยากเจอลูกอยากให้ลูกไปดูใจ
จากนั้นนะฮะก่อนเข้าพรรษาฤษีก็ติดต่อมาให้พาลูกสาวไปหาที่ถ้ำ
ก็คือถ้ำภูสิงห์มิ่งมิตรฤษีก็ยังให้ยาแคปซูลที่คิดสูตรขึ้นมาเอง
บอกกับญาติว่าเออเนี่ยเป็นยาดีแก้ปวดเมื่อยปวดมดลูกอะไรก็ว่ากันไป
ให้ลูกสาวกินเช้ากินเย็นร่างกายจะได้แข็งแรง
คุณป้าก็บอกว่าตอนอยู่ถ้ำเนี่ยนะหลานสาวก็นอนกับพ่อด้วย
พบว่ามีเพียงที่นอนที่เดียวที่วางอยู่มีหมอนวางคู่มุงครอบอันเดียว
ยังไม่กล้าคิดไปไกลทำไมลูกนอนกับพ่อเป็นฤษีนอนด้วยกัน
จนกระทั่งหลานสาวกลับมาที่บ้านเอ๊ะทำไมหลานสาวมีอาการขึ้นไส้อาเจียน
พอพาไปหาหมอโอ้โหหลานสาวตั้งคันได้หนึ่งเดือนนะ
ญาติไปพบสมุดบันทึกของหลานสาวเขียนระบายความในใจกับเรื่องที่ถูกฤษี
คือพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนจนติดเชื้อกามโรคแต่ถูกบังคับ
ไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปบอกใครครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำปู่ฤษีภูสิงห์มิ่งมิตร
ที่บ้านโนนสง่าตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาลครับ
ก็ไปพบกับพระภัยบูลวิปุโลหรือว่าหลวงปู่ฤษีภูสิงหมิ่งมิตรนี่แหละ
นี่อันนี้เป็นภาพที่บริเวณถ้ำนะฮะ
ฤษีชี้แจงบอกว่าเรื่องที่บอกว่าลูกสาวตั้งท้องไม่เป็นความจริง
และพร้อมจะให้ตรวจสอบเรื่องของ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าจะไม่หนีไปไหน
แล้วก็บอกว่ามีหลักฐานที่จะลบล้างข้อกล่าวหาได้แต่ไม่ขอเปิดเผย
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเขาผิดจริงเขาพร้อมจะลาศิกขา
และก็ไม่อยู่ให้เสื่อมเสียวงการพระสงฆ์อย่างแน่นอน
เป็นนักสู้ที่นี่แล้วขอให้เขาอยู่
ถ้าเป็นลูกฉันจริงๆฉันก็จะขอต่อสู้

ฉันจะไม่ทำให้ศาสนาท่านเสื่อมเสียหาย
แต่ถ้าได้ถึงขั้นตรวจ ดี เอ็น เอ ท่านก็พร้อมจะ
จะยอมรับทุกอย่างอาตมาจะขอยอมรับในสิ่งที่อาตมาทำ
แต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็อาตมาก็ก็ว่าไปตามตามเรื่อง อยู่ต่อไป กระบวนการชั้นศาลต่อไป ครับ
ถ้าอาตมายอมอาตมาก็จะขอยอมรับ
อาตมาทำผิดอาตมาขอยอมรับ
สุดท้ายแล้วท่านเป็นพระนะพระภัยบูลวิปุโล
แต่ว่าคนในชาวบ้านหรือว่าเขาก็คือพอไปอยู่ในถ้ำสำนักสงฆ์อะไรแบบนี้
ก็จะสถาปนาขึ้นมาก็มีองค์พระมีหลวงปู่ฤษีอะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
ขณะที่พลตำรวจตรีพลัดวิเศษสิงห์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬ
บอกว่าตำรวจสพศรีวิลัยนำตัวเด็กคนนี้พร้อมญาติ
ให้กับพมขอนแก่นเดินทางไปสำนักงานอายการบึงการแล้ว
แล้วก็ไปสอบสวนร่วมกับทีมสหวิชาชีพเพื่อสอบสวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ว่าจริงเท็จอย่างไรที่ถูกพ่อ ข่มขืนจนตั้งคัน
ซึ่งพ่อก็เป็นพระเป็นฤษีด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
น้นย้ำแล้วก็กำชับว่าต้องสอบสวนอย่างรอบครอบแล้วก็เป็นธรรมเพราะว่าสิ่งสำคัญ
สุดคือเรื่องของจิตใจของเด็ก ที่ก็ถูกกระทำแบบนี้ถ้ากระทำจริงมันก็มีปมในใจไปแล้วแล้วก็ต้องต้องตรวจสอบว่าทำจริงหรือเปล่าแล้วก็ต้องเตรียมนำตัวพระถ้าเกิดว่าทำจริงนะต้อง สึกมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของกฎหมายต่อไป นะครับ ใช่ค่ะค่ะ